คู่นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าระยะเวลาทำอะไร

สำหรับสาวเจี๊ยบพิจิตราแล้วก็คุณบอยพีชเมเกอร์นะคะ
คบกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วคุณผู้ชมค่ะ
แต่ก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีข่าวดีให้เราได้ติดตาม
ทำไม่เคยลดน้อยถอยลงเลยเพราะว่าล่าสุดฝ่ายหญิงเขามีการจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้หนุ่มบอยพีชเมเกอร์ด้วยจ้า ยังมีการเซอร์ไพรส์กันอยู่นะ สิบปีผ่าน ไปก็ยังเซอร์ไพรส์นะ ค่ะ เออ ไม่ใช่ว่าการเวลาทำความสัมพันธ์เขาไม่ได้นะ ทำอะไรหน้าตาเขาไม่ ได้ด้วย ยังสวยทั้งคู่ยังสวยยังหล่อเออ ไม่ได้ ทั้งคู่เลย
และรักเราก็ไม่เก่าเลยจริงนะคะ
แม้ว่าจะคบหาดูใจกันมายาวนานถึงสิบปี
ระดับที่เรียกว่าคบกันแบบมาราทอนกันเลย
แถมยังไม่มีวี่แววว่าจะมีข่าวดีเรื่องของงานวิวานะ
กับนักแสดงสาวเจี๊ยบพิจิตราก็ไม่เคยลดดิกรีความหวานลงเลยคุณ
สาวเจี๊ยบเนี่ยเขาก็แท็กทีมบรรดาแฟนคลับจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดอย่างอบอุ่นแล้วก็ประทับใจสุดๆเลย
จากนั้นยังมีการโพสต์อวยพรแฟนหนุ่มด้วยถ้อยคำสุดหวานว่า
มีการโพสต์ข้อความสุดทราบซึ้งยาวเหยียดอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะเขียนว่า
ขอบคุณแฟนสาวที่อยู่อวยพรวันเกิดข้างกันมาสิบปีแล้ว
ขอบคุณที่ลุยผ่านช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตและประคองกันผ่านช่วงเวลาที่แย่ที่สุดในชีวิต
โดยไม่มีวี่แววว่าจะท้อเลยสักนิด สามารถทำให้ช่วงเวลาที่แย่ที่สุดมีรอยยิ้มได้
ขอบคุณจริงๆครับสัญญาว่าจะไม่ท้อเช่นกันเราจะผ่านทุกเรื่องดีและร้ายไปด้วยกันค่ะ
คู่นี้เขาไม่ได้ดูว่าหวือหวาขึ้นขึ้นลงลงสูงสวายอะไรนะคุณเอาจริง
เขาก็คบกันไป คงที่คงทนถาวร
เชื่อว่าหลายคนรอลุ้นจนอาจจะเกินคำว่ารอลุ้นแล้ว
และที่สำคัญคู่นี้เดี๋ยววันนี้เขาจะไปกันที่สำนักงานสำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เพื่อไปร่วมจับปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก ตอน

เราไปด้วยคุณผู้ชมค่ะดิฉันเห็นข้อความไลน์เยอะแยะบอกว่าวันนี้เราจะรวยแล้วเพราะว่าไทยรัฐจะจับแล้ว